สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สดค่ะ ใหม่ ให้เยอะ
มาเจอกันวันที่อากาศร้อนเร็วมาก แต่วาเลนไทน์เขาบอกจะหนาวอีกแล้ว ร้อนค่ะคุณ
จริงอะอย่าอย่าอย่า มันจะลงประมาณสักหนึ่งถึงสี่องศา
มาหลอกทำให้เกิดความ เขาบอกวาเลนไทน์เนี่ยมันจะลง หนึ่งถึงสี่ องศาก็ต้องระวัง สุขภาพอะ
มันก็ทำให้เอ่ออ้อมกอดอบอุ่นขึ้นจ้ะ อืม
โอเคนะครับไปเรื่องราวที่มดดำบอกเลยนะฮะ
เรื่องของค่าฝุ่นที่มดดำพยายามเตือนอยู่เสมอ นะฮะ
ตอนเหนือตอนบนนะครับก็เฝ้าระวังนะสิบถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับ
วันนี้คุณผู้ชมครับวันที่เก้ากุมภานะฮะศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ
รายงานการติดตามสถานการณ์คุณภาพของอากาศนะครับในพื้นที่ของประเทศไทยโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ
โดยคุณภาพอากาศอยู่ในระดับที่เรียกว่าคุณภาพดีมากนะฮะถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพ
อ่าเนี่ยนะครับหมายความว่าอะไรเนี่ย
ในนี้คือในนี้เขียนว่าโดยคุณภาพอากาศอยู่ในระดับคุณภาพดีมากถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพ

เป็นระดับนะดีมากถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพโอเคมีการตรวจสอบใช่ไหมนะฮะ
คืออย่างนี้เขาบอกว่าจริงแล้วตอนนี้การวัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
โดยภาคเหนือค่าฝุ่นเกินมาตรฐาน สิบหก พื้นที่นะครับก็คือที่ตำบลพระบาทนะครับที่ลำปาง
มีตำบลสปาดนะครับที่ลำปางนะฮะมีบ้านดงฮะลำปางมีแม่เมาะลำปางนะฮะ
มีเวียงเชียงราย มีในเวียงที่น่านนะครับ มีบ้านกลางที่ลำพูน บ้านต่อมนะฮะที่พะเยานะ
เวียงพางคำนะฮะที่เชียงรายแม่ปะนะฮะที่ตากมีตำบลธานีที่สุโขทัย
มีตะบนลีนะฮะที่ลำพูนครับแล้วก็ยังมีตะบนเวียงที่เชียงราย
แล้วก็ตำบลเวียงใต้นะครับที่แม่ห้องศรแล้วก็พบพื้นที่สีแดงสองพื้นที่นะครับ
ก็คือที่หางดงแล้วก็เชียงที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ยังมีที่เมืองนะนะฮะที่เชียงใหม่ด้วยนะครับ
ก็ได้แก่มุกดาหารขอนแก่นอุบลราชธานีนครพนมและก็ศรีสะเกษ
ก็คาดการณ์นะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก
บอกว่ามีแนวโน้มนะครับอยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศที่ดี
เนื่องจากสภาพอากาศที่เปิดมากขึ้น
และมีลมใต้นะที่กำลังกำลังมีกำลังค่อนข้างแรง
ช่วยพัดพาพายุฝุ่นละอองเนี่ยออกจากพื้นที่นะฮะเนี่ยครับ
แล้วก็สำหรับพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดภาคเหนือนะฮะ สิบเจ็ด จังหวัดนี้ก็จะมีแนวโน้มที่เฝ้าระวังนะครับ
ช่วงระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แล้วก็ สิบสี่ ถึง สิบห้า กุมภา
พันธ์ นั่นนะฮะก็ว่ากันไป
พรุ่งนี้โอเคเนาะยังไม่อันตรายมาก แต่ถ้าเป็นสีเขียวๆยิ้มยิ้มนี่คือเลิศ เลิศ ก็เขาบอกตอนนี้ขอให้ฝนตกแต่มันตกแล้วหายไปไหนเมื่อวาน เขาบอกมัน ตกนิดก็ขนฝนจริงๆ ใครบอก ฝนเทียมเออมีคนบอกฝนเทียมแต่ก็ค่ะ อืม เลิศใช่ไหม สดชื่น ถ้าฝนตกก็ดีแม่ แต่ แต่ช่วงนั้นเขาทำฝนเทียมป่ะแม่ใช่ไหม หนูรู้ว่าเขาฝนเทียมเพราะ ไม่เห็น

ทั้งหมดคือฝนเทียมเลยเหรอ เขาบอกทำฝนเทียมเพื่อไล่ฝุ่นถูกไหมเนาะ เพราะว่ามันไม่มันไม่มีฟ้าพงฟ้าผ่าเลยมันอยู่ในฝนก็ลงมาเลยอะมันก็ต้องฝนเทียม ใช่ใช่ อ๋อเหรอก็คือความร้อนเยอะๆความกดอากาศสูง ใช่แล้วเขาก็ใส่ไอ้นั่นไงเฮลิคอปเตอร์บินแล้วก็ใส่ผงลงไปมันก็เกิดความควบแน่นแล้วก็เป็นน้ำฝนลงมาไง
สรุปก็คือฝนเทียม ฝุ่นมันเยอะเกิน นะฮะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะเกิน ค่ะ
แต่ถ้าจริงแล้ววันนี้เราไปดูกันแล้วกันว่า
ไอ้จุดความร้อนเนี่ยแหละที่เขาบอกมันเป็นจุดกำเนิดของแบบ พี เอ็ม
ห้า เนี่ย ที่จริงมันก็มีมานานแล้วนะฮะแต่วันนี้สำนักงานแผนพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนภูมิสนเทศเนี่ยนะครับ ค่ะ
หรือจิสด้าเขาเผยข้อมูลจากดาวเทียม นะครับ จุดความร้อนในประเทศไทยเนี่ยนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบหกจุด
ส่วนจุดความร้อนของประเทศพม่าสูงกว่าเราเยอะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด จุด โอ้โห
เท่านั้นไม่พอเราอยู่ตรงกลางถูกต้องไหมฮะถูกแล้วเราอยู่มีเพื่อนบ้านอยู่รอบรอบใช่
กัมพูชาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดจุด สปปลาวเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบสองจุด สูงสูงทั้งนั้นเลย
แต่แปลกเวียดนามอยู่แค่สองร้อยยี่สิบห้าจุดเอง อืมอยู่ติดทางด้านทะเลป่ะ
เราไปดูมาเล มาเลก็มีเก้าจุด เพราะฉะนั้นื เนี่ย ทุกจุดมันมีจุดความร้อนหมดเลย สำหรับจุดความร้อนในประเทศไทยเนี่ย อืม อ ม ค่ะ
ความแปลกแล้วก็น่าเป็นห่วงคือมันเกิดขึ้นที่ป่าสงวนอืมมันจุดที่เกิดความร้อนเนี่ย
มันจุดเกิดขึ้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแล้วก็พื้นที่ป่าอนุรักษ์ถึงสามร้อยแปดสิบแปดจุดนะ
ก็หมายถึงว่ามีการเผา ก็คือเผาป่าเพื่อที่จะทำเกษตรเลื่อนลอยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็มีพื้นที่การเกษตรจริงอยู่แค่แปดสิบหกจุดเองนะฮะ

คืออะไร คืออะไร

อารมณ์

ก็คือว่า ก็นี่แหละคือคำถามว่าทำไมป่าสงวนเขาถึงไปเผาป่าก็ได้

ตั้งแต่เริ่มต้นของการเข้าไปได้ยังไงแล้วล่ะ

พื้นที่ของเราบางทีอาจจะปลูกแล้วก็ติดกับป่าสงวน

ถ้าเราไม่วัดถ้าเราไม่ดูแนวเขตเราไม่รู้หรอก

มันไม่ใช่แบบว่าอย่างเขาใหญ่เนี่ยเรารู้
เพราะทุกอย่างมันมีมูลค่าหมดถูกต้องไหมฮะ ใช่
แต่ถ้าสมมุติตามต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้

แต่ขนาดเดียวกันวันนี้เขาบอกงงจริงเพราะว่า

หมายถึงอะไรฮะก็คือสนับสนุนให้คน

ป่าสงวนอีกพื้นที่การเกษตรจริง

หมายถึงว่ามันน่าเป็นห่วงว่า
แสดงว่าป่าสงวนหรือพื้นที่อนุรักษ์น่ะ
มีการเผาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น

จี้ลำปางเองเนี่ยอันดับสองรองจากเชียงใหม่ หมายว่าถ้าเป็นมะเร็งปอดอะ
เชียงใหม่ลำปางเนี่ยหนึ่งสองเลย

เป็นจังหวัดที่เราอยากจะไปท่องเที่ยวกันเหลือเกินเนี่ย
เชียงใหม่ลำปางเชียงรายเนี่ยเป็นสามจุดที่คนบอก

โดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ย ปัญหาเดียวเลยคือการเตรียมพื้นที่ในการเกษตร
ตอนนี้นะครับหรือการเข้าไปหาของป่าเนี่ย
จิสด้าก็ระบุเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังที่มักจะมากับไฟป่า
สถานการณ์จุดความร้อนของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็ส่งผลกระทบกับเราอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นทางเมียนมาที่บอกว่าตอนนี้เมียนมาเจอกว่า สามพัน กว่าจุดในขณะที่ประเทศไทยของเราเองมีแค่เก้าร้อยกว่าจุด เพราะฉะนั้น ก็เลยแบบว่าเฮ้ยน่าเป็นห่วงพอสมควรนะฮะแล้วก็พยากรณ์อากาศอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยประเทศไทยจะมีอากาศร้อน
กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันก็คือฟ้าไม่สว่างในตอนกลางวัน
โดยมีอันนี้คืออธิษฐานเลยตอนนี้คนเชียงใหม่เขาอธิษฐาน
ว่า ขอให้มีฝนฟ้าขนองเถอะ
อืม ขอให้มีฝนฟ้าขนองนะฮะ
เนื่องจากว่าตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะฝนฟ้าขนองในบางพื้นที่
เนื่องจากมีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะได้รับฝนเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศหนาวเย็น
กลับมานะฮะในตอนเช้า มีโอกาสกลับมาในตอนเช้า
เก้าโมงไปแล้วหรือเปล่าเก้าโมงไปแล้วหรือเปล่าความหนาวเนี่ย
เพราะฉะนั้นก็ต้องประกาศอย่างที่เขาประกาศกันว่า
ระวังสุขภาพนะฮะเนื่องจากสภาพอากาศตอนเนี้ย ระวังสุขภาพ
ร้อนหนาวฝนอยู่ รวมกันในหนึ่งเดือน มันไม่มีแบ่งแยกฤดูแล้ว ใช่ค่ะ
ส่วนลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ทะเลอันดามันมีกำลังอ่อน
เพราะฉะนั้นทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าขนองบางแห่งฝุ่นละอองในระยะนี้
ประเทศไทยตอนบนเนี่ย คือภาคเหนือของเราเนี่ย
มีแนวโน้มที่จะสะสมสะสมฝุ่นละอองมากขึ้นนะฮะ
แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้ก็ยังมีการระบายอากาศที่ดีอยู่
แต่ก็ต้องระวังในระยะยาวพอสมควร
ก็ช่วงนี้เห็นมีไข้หวัดใหญ่ก็เริ่มระบาด มาแล้วฮะ
แล้วก็ ไข้หวัดนกเป็นที่น่าจับตามองว่า
ไข้หวัดนกจริงเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขกำลังจับตามองทั่วโลกเนี่ย
มันเป็นยังไง กันอยู่แล้วก็จะมีโอกาสเข้ามาประเทศไทยหรือเปล่าค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ประเทศไทยของเรานี่ก็เป็นหับในการทำไก่ทำอะไรพอสมควรนะ
ใช่ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็น่าจับตามองพอสมควรเกี่ยวกับไข้หวัดนก
เนาะโควิดกำลังจะจบไป นะ โอเคประกาศจะเป็นทางการสิบสี่ถึงสิบห้า อืม อ่า
มวลอากาศเย็นระลอกใหม่อีสานอาจจะลงอีกหนึ่งถึงสี่องศา ลงไหม
วาเลนไทยวาเลนไทยวันแห่งความรัก เป็นไง กรุงเทพ
เขาก็บอกว่ามีโอกาสที่จะลงหนึ่งถึงสี่องศาเหมือนกัน หนึ่งถึงสี่ใช่ไหม
แต่วันนี้มันปลาไปเท่าไหร่ที่สามสิบเจ็ดสามสิบแปด ก็ลงไปสักประมาณสามสิบ
ฮะ ลงไปสักสามสิบเอานะ เอานะได้บรรยากาศวาเลนไทน์ ใช่ไหม
บรรยากาศ อะเดี๋ยวกลับมาคุณหนุ่มจะต้องมาเล่า

เขาบอกมีการไปที่ร้านร้านทำเล็บของยายดิว

เขาบอกว่าทางทีเนี้ยทางฝั่งของดิวเองเนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาเองก็เหมือนกับมีความกังวลใจนะฮะ

พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปรากฏว่ามีตำรวจไป นะฮะ
แล้วก็เท่าที่มีการไปตรวจสอบมาเนี่ย
ก็เป็นตำรวจที่เรียกว่าเป็น เป็นลูกน้องของคนที่
น่าจะเหมือนแบบมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนี้ด้วย

แต่ว่าทางฝั่งของท่านภูมิกับที่ทองหล่อ

ท่านก็บอกว่าไม่มีอะไร
จริงตำรวจกลุ่มนี้ไปตรวจตามปกติ

ก็คือไปตรวจร้านปกติเหมือนไปตรวจเวรปกตินั่นแหละ

จะมาตรวจ เอออะไรแบบนี้
หมายว่าข้อมูลมีเยอะใช่ไหมคะก็ก็ก็ก็เยอะอะ
ก็คือเยอะอะอืม
เขาเองแหละ ฮะก็คงเร็วๆนี้ เขาจะกลับมาเมื่อไหร่
เร็วนี้เขากลับมาก็ต้องรู้กันเอง
เดี๋ยวกลับมาเนี่ยคุณไผ่ลิกคุณสอสอไผ่
เผยว่าดิวเนี่ยจริงแล้วมีอาการหน้าเบี้ยว
แบบนะเขาบอกสังเกตคือเมื่อก่อนเขาเป็นแฟนกันแต่ตอนนี้ก็พี่น้องกันจริงเนี่ย
เขาบอกว่าเฮ้ยเขาดูหน้าดิวเนี่ยรู้เลยว่าหน้าเบี้ยว
ไม่เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเล่าให้ฟังฮะ
จริง โอ้โห ไม่มีอะไรเมื่อกี้กำลังคุยกันถึงเรื่องราวของในอดีต
เล่าให้ครูอ้วนฟังคุณผู้ชม คือเมื่อก่อนเนี้ยถ่ายละคร
ถ่ายละครเรื่องหนึ่งแล้วปรากฏว่าก็มีสวัสดิการ

เขาก็จะเป็นแบบเขาจะไปซื้อของซื้อของให้กับพวกเหล่านักแสดง
กับอะไรอย่างเงี้ย ในกองอะไรอย่างเงี้ย ในกอง
ทีนี้ก็มีนักแสดงท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็สูบบุหรี่สายฝน

สมัยก่อนจะมีบุหรี่สายฝน อ่า ใช่เป็นเย็นเย็น
เขาก็บอกว่าให้น้องคนนี้ที่เป็นสวัสดิการเนี่ย
ไปซื้อบุหรี่สายฝนให้หน่อย น้องสวัสดิการเนี่ย
ก็รับตังค์เรียบร้อยเสร็จปุ๊บน้องสวัสดิการก็ถามบอกว่า
พี่ครับ ถ้าเกิดไม่มีสายฝนพี่เอาอะไร
ทางฝั่งของนักแสดงท่านนั้นก็บอกว่า
อะไร ก็ได้ เอาอะไรก็ได้ ได้หมด
เสร็จปุ๊บน้องคนนี้ก็ออกไปซื้อบุหรี่สายฝน
กลับมาอีกทีน้องถือชาเย็นกลับมาให้
เขาก็ถามบอกอ้าวแล้วไหนบุหรี่พี่บอก
เอาบุหรี่สายฝนไม่มีเอาแล้วแล้วไหนกองทิพย์หรืออะไร
เห็นพี่บอกว่าไม่มีเอาอะไรก็ได้
ก็เลยซื้อชาเย็นมาให้
เขาก็ซื่อดีเนอะ

คือนี่คือเรื่องจริงนะแล้วผมเห็นกับตาเลย
เขาเอาอะไรก็ได้ ก็เขาก็ไม่ได้ผิดนะ เขาไม่ผิด ไม่ผิดเอาอะไรก็ได้ก็เอาอะไรก็ซื้อชาเย็นมาให้ก็ถูกแล้วไง ดีกว่าให้เอาเงินมาคืน ใช่ไหม เอาเงินมาคืนดีกว่า ไม่เอาอะหนุ่มๆอย่าทำอย่างนี้
เสียภาพพจน์หมดขอโทษนะคะ โอเค ครูอ้วนเส้นตื้นเนาะ เลยพี่ชอบวิธีการเล่าของเขา หน้าหนุ่มนะเวลาหน้าโกรธมากๆเนี่ยมันน่ารักมากเลยนะเวลาหน้าโกรธโกรธ

บนอะไรที่มันน่ารักที่ครูเห็นว่าปั๊บปั๊บมันน่ารักมันคือความอำมหิตผิดมนุษย์ มนา อีกแล้วเออมันมีแต่ละครเรื่องแรกที่หนุ่มเล่นแล้วก็ที่
ฉันไม่คุยให้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ เขาบอกจะบอกก่อนนะเดี๋ยวเขาหาว่า ทำไมอะเล่นเรื่องอะไรกัน นี่เอาแพร
อีกป่ะ ไม่เอาไม่รู้เธอคุยกับตัวเอง ฉันบอกแล้วนะ อ๋อฉันไม่เล่นอยู่แล้วให้ตายกูไม่เล่น โอ้ เล่นคู่หรือเปล่าแม่เล่นคู่หรือเปล่า ไม่เอาแล้วใช่ไหม อะไรโอ้ เป็นหอแตกแต๋วหรือเปล่า เล่นไปเองมึงไปเล่นสิแองจี้ เอาโอเค ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่ยังเป็นคงคงเป็น Talk of the Town อยู่นะฮะในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมานะครับเรื่องราวของคุณดิวอริสรา นะครับก็แน่นอน ค่ะ
เก้าแปดแปดแปด นะครับซึ่งทางคุณดิว ค่ะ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

มันทำให้เธอเองเนี่ยเก็บความรู้สึกเนี่ยเอาไว้ในใจ
เหมือนกับเป็นแผลแล้วเหมือนกับอาหารที่มันย่อยไม่ออก
ย่อยไม่ได้คือกินแล้วมันก็เหมือนกับย่อยไม่ได้มันก็จะค้างอยู่แบบนั้น
มันทำให้เธอกระอักกระอ่วนมาตลอดเวลา
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยพอไปเห็นว่าจะมีข่าว
ที่ทางคุณบิ๊กเองจะแต่งงานเธอก็รู้สึกว่า
แล้วทำไมเธอถึงจะต้องมานั่งแบบ ทนทุกข์ทรมานในมุมกลับกัน
คนที่ เคยมีส่วนในการที่เธอเห็นเธอถูกทำร้ายร่างกาย
กลับไม่เคยแบบช่วยเหลือหรือว่าเป็นพยานอะไรเธอเลย

เธอก็เลยเหมือนกับว่ากดปุ่ม

ก็คือการเปิดเรื่องราวของพี่น้องสี่บอเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาเก้าแปดแปดแปด
นี่แหละคือที่มาที่ไปที่คุณดิวได้มีการพูดนะครับ
ทีนี้แน่นอนครับว่าประเด็นเนี่ยเอ่อ
คุณดิวเองก็บอกแล้วว่าคุณดิวเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
คุณดิวถูกทำร้ายร่างกายอย่างใช้คำว่าอย่างหนัก

ก็จะมีภาพที่ปรากฏขึ้นในหลายภาพนะฮะ

คุณดิวยังบอกว่า ทุกครั้งที่เธอล้างหน้า
ทุกครั้งที่เธอกำลังจะแต่งหน้า
เธอรับไม่ได้จริง
เมื่อเธอเห็นแผลเป็นบนใบหน้าของเธอ
แล้วมันก็เกิดจากเหตุการณ์ที่
ถูกกระทำทารุณด้วยความรุนแรงเหล่านี้ เนี่ยนะครับ ก็เป็นประเด็นละฮะ
คุณผู้ชมครับที่เกิดขึ้นในสังคมนะฮะแล้วก็จะมีภาพต่างต่างที่
ถูกเปิดเผยออกมาต่อเนื่องนะครับว่าสภาพของเธอเนี่ย
สะบักสะบอมขนาดไหนอะเดี๋ยวลองน้ำเว้ยลองขึ้นดูเนี่ย
เนี่ยนะฮะ ก็จะมีรูปของแขนนะฮะที่จะมีรอยฟกช้ำแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับ อ่า อีกนะอีกไหม อ่า ก็จะมี อ่าไปได้มีอีกไหม
น้ำขึ้นหน้าจอก็ได้เนอะ อะโอเคไม่เป็นไรก็จะมีภาพอีกหลายๆภาพ
นะฮะที่ปรากฏมาแล้วก็ มันจะมีสองจุดที่น่าสนใจ
ที่ เห็นจากบาดแผล หนึ่งก็คือที่หน้าผาก นะฮะ ค่ะ
มีรอยแตกแล้วเย็บ นะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางคุณหมอท่านหนึ่ง
ที่ได้เห็นบาดแผลนี้ คุณหมอก็บอกว่ามันไม่ใช่บาดแผลจากการถูกต่อย ค่ะ
ถูกตีด้วยมือแต่น่าจะมาจาก เป็นของแข็ง ที่ไม่มีคม
ซึ่งวันนี้คุณไผ่ คุณไผ่ลิกเพื่อนคุณมดดำเนี่ยแหละฮะ
สไผ่เนี่ยก็บอกเลยบอกว่า โดนปืนตก อืม ไผ่เป็นคนไปช่วยออกมา
โดนปืนตบนะฮะคือคุณไผ่ก็ไม่อยากให้พูดคำนั้นว่าเขาไปช่วยออกมา
มดดำอืมอ่าแล้วก็สองเนี่ยที่น่าสนใจคือบาดแผลร่องรอยที่คอ
อืมคือคอเนี่ยเป็นรอยนิ้วอยู่อย่างนี้เลยนะฮะก็คือเหมือนกับถูกบีบคอ
เค้นด้วย อ่าอย่างแรงนะฮะ เนี่ยนะครับ คือจากสภาพแล้วเนี่ย
คือสะบักสบอมแล้วฮะ ก็อยู่ห้องฉุกเฉินอะอยู่ไอซียูอะ
เนี่ยนะครับคือหลังจากที่ออกมาได้ นี่คือประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ แล้วยังไงล่ะ
มันเกิดจากการที่ถูกชายคนนี้ทำหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไง
คือคือต้องบอกอย่างนี้นะครับที่เราคุยกันอยู่เนี่ย
เราเองเนี่ยก็ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นคุณเบ้นนะ อ่า แต่โดนทำร้ายมา
แต่ถูกทำร้ายร่างกายมาจากบุคคลคนหนึ่ง
จากบุคคลคนหนึ่ง อ่า ที่มีความใกล้ชิดกับเขามาก่อน
จากบุคคลคนหนึ่งนะครับคือแต่ทีเนี้ยในมุมของข่าวเนี่ย
แน่นอนว่ามันก็เหมือนกับชี้ไปทางฝั่งของครอบครัวของทางทางสี่บอนี้
ก็คือหนึ่งในคือคุณเบ้นที่เป็นแฟนของคุณดิวคือมันถูกชี้มาทางนี้เนี่ยนะ
ประมาณแบบนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณเบ้นเองก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
ใช่ไหมตรงนั้นเนี่ยเขาจะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
แต่ในตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินเขาก็ยัง มีสิทธิ์ก็ยัง ไม่ผิด
เขายังไม่ผิดเขายังมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ได้ตามกระบวนการถูกไหมครับ
แต่ในมุมกลับกันแน่นอนว่าหลายคนก็ถามอย่างที่ผมบอกไปว่า แล้วเขาจะถูกชายคนนั้นทำจริงหรือเปล่า
ต้อง สอบสวน มันก็เลยมันก็มีข้อความที่มันเชื่อมโยงไปได้อีก อืม
ตาม เหตุการณ์ที่มันเป็นแชทนี้นะฮะลองดูนะน้ำขึ้นที่ น้ำเอ้ย มาไหม อะมา
เออเออเออ อะมา กำลังเดินทางมาค่ะ มาแล้ว อะจะเล่าไปก่อนสิ
นี่ฮะมาจากนู้นมาจากนู้นอ่าเนี่ยนะครับ
คือนี่ก็เป็นข้อความเนี่ยนะฮะ กูไม่จำเป็นต้องดีกับคนไม่ดี
และยิ่งเลิกกันแล้วไม่สนจ้า คุณดิวก็ตอบไปบอกว่า
เราคุยกันดีดีไม่ใช่เพื่ออะไรกูไม่มีอะไรต้องคุยดีกับมึง
เราเห็นตรงกันแล้วไงว่าเราควรเลิกกัน เรามีอะไรให้เกียรติกัน
ดิวไปทำอะไรเหรอ กูจะถือว่ากูคุยกับอี ตัวปัญหา
ไม่ใช่มึงที่ปกติกูจะทำแบบนี้แหละจะได้จบไปสักที
อันนี้ คือดิว คุยกับ คนนั้น ค่ะ ถ้า ดิวทำคุยกับชายคนนั้น อ่า
ถ้าดิวทำอะไรดิวขอโทษแต่เราเลิกกันแล้วและคุยกันดี
อ่าเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นฝ่ายชายก็ตอบมาบอกว่า
คนอย่างมึงเนี่ยต้องเลี้ยงด้วยมือด้วยตีนโอ้
ทำดีด้วยแล้วอวดเก่งเนี่ยกูไม่ต้องกลัวใคร
ไม่ต้องเกรงใจใครหรือไว้หน้าใครเพราะกูทำมาด้วยตัวเอง
แล้วกูก็ทำใหม่ได้อีกเสมอ อ่า ใจเย็นๆเถอะ จากดิวก็ตอบ กลับมาบอกว่า
เนี่ยนะฮะเขาตอบเลยบอกว่าคำนี้มึงควรพูดกับตัวเอง
ถ้าใจเย็นคงไม่มาถึงจุดนี้ กู เลือกแล้วอันนี้จาก คุณโจ
พรุ่งนี้รู้กันคนไหนกูทำไม่ได้กูจะยิงมันด้วยตัวกูเอง
อ่าดิวบอกใจเย็นๆสายไปแล้ว
เนี่ยนะฮะคือมันจะเป็นคำพูดเหล่านี้ นะครับรุนแรง
คือมันก็มีการเชื่อมโยงต่างนานา ไปถึงเหตุการณ์ที่คุณดิวถูกทำร้ายร่างกาย
อันนี้แชทใหม่ใช่ไหมเนี่ย ครับแต่ทีเนี้ยมันเป็นแชทในอดีต
ไม่ใช่ในอดีต ที่ เพิ่งปล่อย ออกมา ค่ะ แต่ แต่ เพิ่งถูกเปิดออกมา แต่ว่าแน่นอนครับว่าสุดท้ายก็ต้องบอกว่า
ก็ยังยืนยันไม่ได้ว่าชายที่คุยเนี่ยเป็นใครนะ อ่าอืมยังไม่ได้ยืนยัน
ต้องบอกแบบแบบนี้ไปแล้วกันถึงแม้ว่าจะมีชื่อมีอะไรที่ติดออกมาก็ยืนยันไม่ได้
ก็เขาต้องออกมาชี้แจงเองทางฝั่งฝ่ายชาย ก็ถือว่าต้องเป็นการสืบสวนสอบสวนกันละ
ใช่คือฝ่ายชายก็ต้องออกมายืนยันข้อเท็จจริงว่ามันเป็นยังไงมันคืออะไร
ใช่หรือไม่ใช่ อะ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มันกำลัง ร้อน อยู่ใน สังคม
อยู่ในสังคมเป็นร้อนในสังคมนะฮะ วันนี้ถึงขั้นผบตรให้คนบินไปคุยกับดิวที่ไต้หวันเลย
อ่า ยังไงครับ อ้าว เหรอฮะอะคุยอยู่ที่คุณค่ะ ค่ะ ยังเล่าให้จบเนาะ
ก็ในกรณีนี้ก็คือว่าตอนแรกก็มีข่าวมานะครับ
บอกว่าตัวคุณดิวเองเนี่ยอาจจะมีการถูกสอบ
เรื่องราวของการที่คุณดิวไปมีส่วนผัวพันธ์ในอดีตหรือเปล่า
กับเรื่องของการของเรื่องขบวนการสีเทา
ซึ่งเรื่องนี้ข้อเท็จจริงปรากฏแล้วว่าไม่ได้เป็นแบบนั้น
คือยังไม่ได้มีการสอบคุณดิวเรื่องนี้
แต่จะมีการสอบคุณดิวเรื่องราวของ
การเป็นพยานในเหตุการณ์ครั้งนี้คุณดิวเปิด
แล้วก็จะมีการสอบเรื่องของการที่คุณดิวนั้นถูกทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าการถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยสิบปีนะฮะ
ถึงจะยังไม่หมดอายุความอายุความในสิบปี
เพราะฉะนั้นคุณดิวยังสามารถแจ้งความเอาผิดได้อยู่ ยังสามารถแจ้งความเอาผิดได้อยู่
แล้วก็เชื่อว่าในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย ก็น่าจะมีพยาน
อืม ลัมโบกินี่หาเจอหรือยัง
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปหา

ยืมเงินอีกอะไรเก้าล้านแปดที่เป็นหนี้ที่กับดิวอีกอะ
แต่คุณไผ่อะเขาบอกเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย

เป็นแฟนกับดิวมาเนี่ยนานมาก
จนวันหนึ่งเลิกลากันไปก็คือเป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้องไม่ใช่เป็นพี่น้องจริงเลย
กับดิวเนี่ยเขาบอกเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย

โดยตนกับดิวก็เหมือนพี่น้องกันเราอยู่กันมีอะไรปรึกษากันมาตลอด
ถ้าดิวเดือดร้อนเราก็ต้องช่วย คือดิวก็ปรึกษาตลอด
แต่ที่ต้องออกมาแฉเนี่ยเป็นเพราะจังหวะ จังหวะเขาปราบปรามพอดีไงฮะ
คือก่อนหน้านี้เขาถามว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูสมัยก่อน
แต่ก็ไม่ได้มีกระแสอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันอาจจะถูกที่ถูกเวลาพอดีอะว่า
นะครับเขาบอกว่าเขาเคยเปิดเปิดมาว่าเที่ยวกลางดึกปิดถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ย อืม
นะฮะ แต่ก็ถ้าสมมุติคนเราดูหน้าดิวดีๆ นางหน้าเบี้ยวนิดๆพอสมควร
นั่นคือสิ่งที่คุณไผ่ลิกสังเกตได้ เขาบอกว่าอะลองดูสิ
ถ้าใครดูดิวมาตั้งแต่รูปสมัยก่อนกับทุกวันนี้ แต่เราก็ไม่ได้สังเกตนะ
เหมือนกับเป็นมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยเนอะ หรือการแต่งหน้าอะไรมันก็ช่วยด้วยค่ะ
ใช่ นะก็บอกว่า หน้าดิวเนี่ยเบี้ยวยืนยันว่าถ้าคุณเล่นอะไรแบบเนี้ย
เราเล่นอะไรมาแรงแรงบ้างล่ะจะเป็นยังไงบ้างอืมนะฮะแล้วก็แชทลับที่
อดีตแฟนของดิวเนี่ยส่งมาขู่ทำร้ายขู่ฆ่าไผ่บอกเอาจริงจริง
เห็นมาตลอดนั่นแหละส่วนเรื่องที่ดิวเนี่ยออกมาแฉเรื่องเว็บพนัน
วันที่ดิวออกมาแฉมาโพสต์แฉตนมาเห็นที่หลังพร้อมกับทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ นะครับแล้วก็ถ้าวันนั้นน่ะแชทหลุดออกมาเขาคงไม่
ก็ต้องรู้สึกว่าเขาต้องโดนอะไรบ้างอะ อืม
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะคันนี้มีคันเดียว
ล้านแต่บวกชุดแต่งไปอีกอีกสามล้านก็ รวมเป็น สี่สิบล้านเกือบสี่สิบ
เขาก็บอกว่าตอนนี้
ยังหาอยู่แต่ก็มีบางข่าวบอกอ๋อมันเปลี่ยนมือไปแล้วล่ะ อืม
มันเปลี่ยนมือมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วถ้าเปลี่ยนมือไป
ก่อนหน้าที่จะเป็นข่าว แล้วคนจะไปใช้นี่ไม่
เขาบอกไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรหมดแล้วนี่ อ๋อเหรอ
เขาว่าตามข่าวเป็นอย่างงั้นอืมต้องไปศัลยกรรมอืม
ไปฟังเสียงคุณไผ่สักนิดหนึ่งฮะ ค่ะ ขนาดเขาอยู่เมืองไทยกลุ่ม
กลุ่มนี้ยังทำร้ายแล้วก็ค่อนข้างมีอิทธิพลนะคะ ณวันนี้ผมเชื่อว่า
ทุกคนต้องช่วยกัน ช่วยเป็นหูเป็นตา เราเราเราก็คงทำได้
ถ้าวันนี้เรื่องนี้ในเมื่อมันจริงขนาดนี้แล้วทำอะไรไม่ได้
ต่อไปคงไม่เหลือใครสักคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วครับประชาชนคงหมดความ
ก็คงต้องหมดศรัทธาแล้วค่ะ กังวลว่าจะได้รับผลกระทบอะไรไหมคะ
เพราะว่าเหมือนเคยมีฝั่งนั้นเขาก็เคยมีเรื่องมีราว
ถ้าผมกลัวแล้วคนอื่นจะอยู่ยังไง ผม ผมคงไม่ต้องผมคงไม่กลัวหรอกครับ
ผมก็เป็นตัวแทนของพี่น้องอยู่แล้วนะครับประชาชน
และเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมท่านรัฐมนตรีธรรมนัสเนี่ย
ทำกันอยู่แล้วผมไม่ได้มาในการโดนทำร้ายหรือปกป้องคนหลายๆคนเนี่ย
ครั้งแรกนะครับ จริงๆเราทำกันมาหลายครั้งแล้ว
เขาก็บอกเขาก็เหมือนแบบว่าปกป้องผู้หญิงด้วยแล้วนี่เป็นน้องเขาเอง
เขาจะทำยังไงเขาก็ต้องทำอย่างนี้ อืม นะฮะ
แหละก็จากคุณไผ่เนอะก็ต้องติดตามกันนะ
ก็เรื่องนี้จะจบก็ต้องรอดิวกลับมาพูดเองว่าเป็นยังไง จะกลับมาไหมคะ?
ก็เขาพูดหมดแล้วไงดิวเขาก็พูดเขาก็เขาก็พูดใน

แล้วในกรณีที่บอกว่าจะมี คือคน ตอนเนี้ยผมบอกเลยว่า
คนที่ควรจะต้องพูดที่สุดน่ะก็คือคนที่กำลังถูกกล่าวหา
ก็คือตัวฝ่ายชาย ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไง หรือ
ถูกไหมฮะหนึ่งมีการทำร้ายร่างกายจริงไหม ถูกไหมครับ
สองมีการแบบใช้ความรุนแรงลักษณะเหมือนกับมีการด่าทออย่างนี้จริงไหม
สามเรื่องของเว็บพนันเนี่ยจริงหรือไม่จริง
แต่ว่าเห็นบอกว่ามีมุมของทนาย
เขาบอกว่าทางฝั่งคุณเบ้นก็ก็เหมือนกับ ปฏิเสธ
ไม่เหมือนกับไม่ได้เออปฏิเสธใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เกี่ยวข้องกับเรื่องของพนันออนไลน์ ไม่เกี่ยวข้อง
เขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องกัน ฝั่งทนายความของของทางคุณเบ้นนะ
มีเสียงทนายกันหน่อยฮะ
เข้าตมมาตมก็ต้องก็ต้องกักตัวตามตามระเบียบอยู่แล้วครับคือทุกอย่างเป็นไปตาม
โดยหลักก็คือแสดงเจตนาที่จะต่อสู้คดีครับ ส่วน process ในการที่เข้าตมมาตมก็ต้องก็ต้องจับตัว

ตามระเบียบอยู่แล้วครับคือทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบที่
ข่าวออกไปว่ามีต่อรองอะไรมันทำไม่ได้นะครับ ในคดีอาญาไม่สามารถต่อรองอะไรได้เลย ทุกอย่างต้องเดินไปตาม process ของกฎหมายหมด ส่วนของการ การพิสูจน์ความถูก บริสุทธิ์หรือว่า ความความผิดเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ต้องพิสูจน์กันไปนะครับ หนึ่งไปค่ะ อืม
อะก็แน่นอนอีกหนึ่งคนที่เป็นเพื่อนกับดิวมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
คือเขาเป็นหุ้นส่วนกันนี่ในร้านเล็บ
เป็นเพื่อนสนิทกันเลยอะค่ะเป็นเพื่อนตั้งแต่แบบว่าก่อนที่จะดัง
ก่อนที่จะรวยอะไรอย่างนี้เลยล่ะ กุ๊บกิ๊บก็บอกว่าจริงจริงแล้ว ค่ะ
เขาทำร้านเล็บด้วยกันเนี่ยแหละพนักงานในร้านเนี่ยมีตำรวจสองนายกล่าวว่า
มาตามหาคนร้ายลักทรัพย์สินที่เป็นแรงงานต่างด้าว พนักงานจึงได้ขอดูบัตรประจำตัว ค่ะ
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจคือพนักงานมีเซนต์ดีไงไหนขอดูบัตรตำรวจหน่อย
เขาว่าอย่างนั้นแต่เพื่อความปรากฏว่าตำรวจสองนายเป็นพนักงานฝ่ายสืบสวนสอนอทองหล่อ
บอกว่า เนื่องจากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมีตำรวจมาตรวจสอบความถูกต้องในบาร์ออฟบิวตี้
ตอนนี้ทางร้านได้รับการตรวจสอบและทางร้านยืนยันว่าทางร้านทำถูกต้องนะครับ
ตามวิธีการพนักงานในร้านบาร์ออฟฟิลตี้เนี่ยต้องขอขอบพระคุณนะครับ
อันนี้ก็คือ กุ๊บ กิ๊บก็บอก แล้วก็ละมั่นใจในความปลอดภัยขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนร้านเขาด้วยจาก กุ๊บกิ๊บ
ทองหล่อฟังนิดนึงครับ

นะครับเอ่อเคสยังอยู่นะครับ
แล้วก็ บอกว่าเอ้ยเป็นไปได้ไหมที่จะอยู่ย่านนี้นะครับ
ซึ่ง ผมมีชื่อนามสกุลแต่ว่ายังไม่ได้ตัวนะครับ
เคยมีข้อมูลว่ามาทำงาน
ในร้านดังกล่าว
ก่อนค้นก็ต้องมีขั้นตอนการแสดงความบริสุทธิ์ใจ

อันนี้ก็เป็นเรื่องของดิวทั้งวันเลยนะวันนี้ ใช่

ก็ไม่รู้เขาจะออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ

ถึงเรื่องของแผ่นดินไหวกันซะหน่อยดีไหมคะ

ข่าวใหญ่แล้วน่าสงสารมาก
แล้วก็ในขณะนี้ทางด้านของรัฐบาลไทยเรานะคะ
ก็ได้มีส่วนด้วยเหมือนกันในการที่จะช่วยเหลือนะคะ
ในเหตุการณ์ของแผ่นดินไหวตุรกีค่ะ
โดยการส่ง ทั้งเงินทั้งกู้ภัย
ฉุกเฉินไปร่วมภารกิจด้วยนะคะ

ได้มอบความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเบื้องต้นให้แก่รัฐบาลในสาธารณรัฐตุรกี
ผ่านทางด้านของเอกอัครราชทูตของสาธารณสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทยนะคะ
โดยในนามของรัฐบาลแล้วก็ประชาชนไทย
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งในเหตุการณ์ของแผ่นดินไหวครั้งรุนแรง
ที่ห่างจากกรุงอังการาประมาณสักห้าร้อยแปดสิบกิโลเมตรและบริเวณใกล้เคียงนะคะ
โดยได้มอบความช่วยเหลือให้ห้าร้อยบาท
ล้านบาทขอประทานโทษค่ะห้าล้านบาทแก่รัฐบาลตุรกี
รวมไปถึงรัฐบาลไทยได้จัดทีมหน่วยกู้ภัยฉุกเฉิน
จากกรมป้องกันสาธารณภัยและความช่วยเหลืออื่นๆตามที่ต้องการให้อีกด้วยนะคะ
ซึ่งทางด้านของผู้สื่อข่าวยังบอกบอกว่ากองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาระบุบอกว่า
เกิดเหตุแผ่นดินไหวในประเทศเวียดนามอีกค่ะ
ขนาดถึง สี่จุดห้า แมกนิจูด เมื่อเวลา หกนาฬิกาสิบนาทีของวันนี้นะคะ
โดยแผ่นดินไหวครั้งนี้มีความลึกถึง สิบ กิโลเมตร ห่างจาก เมือง ของกรุงเทพเราเนี่ยนะคะ
ก็คือเมืองในประเทศไทยของเราก็คืออุบลราชธานี
ซึ่งห่างจากอุบลไปอีกประมาณสามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรซึ่งก็ เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีอะไรออกมาที่จะน่ากลัวนะคะ
ซึ่งแบบว่ามีรูปอยู่รูปนึงอะที่เขาบอกว่าคนที่ยังติดอยู่ ใต้ ใต้ตึกอะ ใต้
ที่เป็นตัวคุณพ่อใช่ไหม อ๋อนี่อ้วนไปเห็นที่คุณพ่อที่จับ มือลูกสาวไว้มา จับมือ
แล้วก็มีเด็กน้อยสองคนอยู่ข้างใต้ซากปลาหลักนั้น
ใช่ใช่ซึ่งของพ่อที่จับมือนี่ก็คือลูกสาวก็สิ้นชีวิตไปแล้ว
จับมือกันไว้อยู่ในบนที่นอน
ยังจะต้องมีเรื่องอะไรต่างๆอีกมากมายนะสำหรับตุรกี

เกินแล้ววันนี้ทะลุหมื่นสองแล้วเขาบอกว่ายังไงก็แล้วแต่เมื่อวานเนี้ย
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าใต้ตึกมีอยู่อีกเท่าไหร่
มีการพยากรอะไรไหมป่ะ ไม่ได้ครับ
ก่อนว่าอยู่ดีก่อนที่มันมันก็คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินั่นแหละ
นกบินหรือเหมือนกับซึนามิเหมือนอะไรอย่างเงี้ อ๋อที่พอเวลามันมันมีการเปลี่ยนแปลงพวกสัตว์จะรู้ก่อน

จะทำให้บกสัตว์หรือแบบว่าแม้กระทั่งบนท้องฟ้าเนี่ยรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น
อัปเดตยอดล่าสุดคุณแม่ตอนหกโมงเย็นเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าทั้งผู้เสียชีวิตในตุรกีและในซีเรีย
ตอนนี้ไม่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นหกพันคนเห็นไหมล่ะฉันก็อ่านมาก่อน
เข้ารายการยังเพิ่งหมื่นสองหมื่นสามตอนนี้หมื่นหกแล้ว

สัญญาณในการวิดีโอ คงวิดีโอ คอลได้อยู่ จะมีเขาบอกว่านกเอ่อก่อนจะไหวเขาบอกเหมือนกับนกอะบินแล้วก็ร้องแบบเสียงดังเหมือนแบบ แล้วก็ บิน เต็มไปหมดเลยกลางคืนด้วยนะแล้วก็ยังมืดอยู่แล้วก็มาเกาะที่ต้นไม้อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็ร้องอะไรเงี้ย ใช่ เขารู้ ก่อนไง
ช่วงเวลานั้นทุกคนก็ยังหลับนะคะตีสี่ใช่ไหม
ก็ ต้องส่งกำลังใจกันมากเลยนะคะ

เอาละส่งกำลังใจไปให้รู้สึกมีคนไทยคนเดียว

ส่งกลับมาที่ว่าให้

นะฮะเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อครับ
ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม
คิ้วของเราเราเลือกเอง

เออไม่เป็นไรค่ะเนาะ

ไปดูอีกหนึ่งกรณีนะครับ

เด็กอายุแปดเดือนเสียชีวิตอยู่ในท้องนะครับ
หมอไม่รู้แล้วก็ทำแม่นั้นติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตตามไปนะครับ
วันนี้คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวนะฮะได้รับรายงานบอกว่ามีหญิงตั้งครรภ์เสียชีวิต

ซึ่งอยู่ในคันเนี่ยแปดเดือนนะครับ
ก็คือหลังเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
เพียงแค่มีอาการผื่นคันขึ้นตามร่างกายนะครับแล้วก็มีไข้
หลังจากนั้นครับมีการตรวจสอบเพราะว่าผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวจินัตตาหรือว่าตุ๊กติ๊กนะครับ
อายุสามสิบสองปีเป็นชาวบุรีรำนะฮะ
ซึ่งทางด้านนายอภิเชษ ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตก็เปิดเผยบอกว่า
ภรรยาเนี่ยทำงานเป็นพนักงานลูกจ้างอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านบัว
ตนเองกับเมียนั้นมีลูกสาวด้วยกันอยู่แล้วหนึ่งคนอายุแค่หนึ่งขวบสี่เดือน
ต่อมาเนี่ยภรรยาตั้งท้องขึ้นมาอีกนะครับ
แต่อยากจะให้ภรรยาและลูกในท้องสมบูรณ์ก็เลยไปฝากครรภ์พิเศษนะครับ
คลินิกหมอเฉพาะทางในตัวเมืองบุรีรำ
ตั้งแต่ประมาณสักสองเดือนนะฮะในอายุคันนะครับ
ไปพบกับหมอในคลินิกทุกครั้งที่หมอนัดเสียค่าใช้จ่ายครั้งละ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ
ช่วงอายุคันภรรยาได้หกเจ็ดเดือนนะครับ
จะไปหาหมอที่คลินิกบ่อยขึ้นเพราะภรรยามีอาการผิดปกติครับ
หมอคลินิกก็ให้ยามากินเป็นประจำแต่อาการนั้นไม่ดีขึ้นนะฮะ
จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาไปพบหมอตามนัดนะครับ
โดยหมอแจ้งว่าเด็กเนี่ยไม่ดิ้น แล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์
หมอก็ให้น้ำเกลือแล้วก็กลับบ้าน ต่อมาภรรยาก็มีผื่นขึ้นมีไข้อ่อน
ไปพบหมออีกครั้งหนึ่งที่คลินิกนะครับหมอก็ให้ยาแก้ไข้มากิน
แต่กินแล้วอาการก็ไม่ได้ดีขึ้นนะฮะจนกระทั่งคืนวันที่หกกุมภาพันธ์
ภรรยามีอาการปวดท้องตัดสินใจแล้วครับพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากหมอตรวจอาการก็ส่งตัวภรรยาเนี่ยเข้าห้องผ่าตัดเพื่อผ่าเอาลูกในท้องออก
เนื่องจากลูกชายที่อยู่ในท้องนั้นเสียชีวิตมาหลายวันแล้วนะ เสียชีวิตมาหลายวันแล้วนะครับ
ต่อมาครับอาการของภรรยานั้นทรุดหนักลงนะฮะสุดท้ายหมอแจ้งว่าติดเชื้อในกระแสเลือด ทำให้ไตวายเฉียบพลันและเสียชีวิตในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
ตนเองเนี่ยติดใจเรื่องของการฝากท้องพิเศษ ว่าหมอเนี่ยมีขั้นตอนในการดูแลคนไข้ยังไง โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงและอาการของแม่ที่มาฝากครรภ์ อืม
ล่าสุดนะครับนายแพทย์พิเชษฐ์พืชขุนทศ ท่านก็เป็นสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านออกมากล่าวถึงกรณีนี้บอกว่า รู้สึกเสียอกเสียโทษนะรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยยังระบุไม่ได้ว่าเป็นความผิดของใครนะครับ
ทั้งนี้กรณีที่เกิดขึ้นนะครับถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ตั้งครรภ์รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะผู้ที่เป็นแม่มือใหม่ควรจะสังเกตความผิดปกติอย่างใกล้ชิดนะครับ
หากมีความผิดปกติก็ต้องไปพบแพทย์ในทันทีเพื่อป้องกันความสูญเสียที่ไม่คาดคิดนะครับ
ลองฟังเสียงคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะ
แล้วทำไมหมอไม่ติดตาม ต่อเนื่องดูว่าให้ดูว่าลูกอะ ยังแข็งแรงอยู่ไหมอะไรอยู่ไหมอย่างนี้นะมันติดใจตรงนี้ ไปฝากหมอเลยไปฝากกับหมอก็คือเห็นว่าหมอนี่นะต้องดูแลเราอย่างดีที่สุด
คือคือฝากเท่ากับฝากลูกฝากชีวิตตัวเองไว้กับหมอใช่ไหมคะ
น้อง ก็ เนี่ยฮะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงจริงๆ ฟังแล้วก็
พูดไม่ออกเลยคือก็ คือคือทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราดูกันแบบแค่ตรงนี้นะฮะ
ไม่ได้มีการลงละเอียดในในรายละเอียดโดยลึกเนี่ย ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้หรือไม่นี่ตั้งข้อสังเกตนะว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าเด็กเนี่ยอาจจะเสียชีวิตในครรภ์มาอย่างที่ก็บอกว่าหลายหลายวันแล้วแต่ทางคลินิกเองอาจจะไม่รู้
เราก็พูดไม่ได้เนาะ อืม ไม่ก็คือถ้าเด็กลกอาจจะพันคอแล้วเด็กเสียชีวิต อ่าพอเด็กเสียชีวิตเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็คืออยู่ในท้องนานเกินไปพอไปผ่าแล้วเอาเด็กออกปรากฏแม่ติดเชื้อในกระแสเลือดไปแล้ว ครรภ์เป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยเหรอ หรือ อืม ใช่คือมันก็ต้องมาตรวจดูละระยะเวลาในการคำนวณนะว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงอะไรยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มัน ก็ฟังแล้วมันเศร้าใจมากมาก อืม อย่างนี้เขาเรียกไป
ก็ มัน ไม่รู้ใช่แต่ที่สำคัญที่สุดคือทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกถึงว่า เมื่อเราฝากครรภ์แล้วเป็นฝากครรภ์พิเศษก็จะรู้สึกได้ว่าอยู่ในการดูแลของหมออย่างใกล้ชิดแล้วพิเศษแล้วและต้องปลอดภัยแล้ว ตรงนี้แหละว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันโหดรมัน ก็ไม่รู้มาก่อนหรือเปล่า้าย กับตัว คนเป็นแม่ เนาะ เนี่ยลองถ้าลองไล่ไทม์ไลน์กันดูอีกทีนะ ช่วงอายุครรภ์ของภรรยาเนี่ยของผู้ของผู้เสียชีวิตนะฮะ หกถึงเจ็ดเดือน
ไปหาหมอที่คลินิกบ่อยขึ้น ภรรยามีอาการผิดปกติ หมอที่คลินิกให้ยามากินเป็นประจำแต่อาการกลับไม่ดีขึ้น จนกระทั่งวันที่ยี่สิบแปดมกรา ไปหาหมอ ตามนัด หมอแจ้งว่าเด็กไม่ค่อยดิ้น เนี่ยนะฮะนี่ที่คลินิกนะ ก่อนหน้า ยี่สิอืม ก็ก่อนหน้ายี่สิบแปดคือวันที่เท่าไหร่พี่ พี่หนุ่มบแปดก็คือปกติก็คือไปไปทั่วๆไปอยู่แล้วครับ อ่าฮะแต่วันที่ยี่สิบแปดอะไป หาหมอตามนัดหมอ แจ้งว่าเด็กเนี่ยไม่ค่อยดิ้น อืม แต่อยู่ดีรู้สึกว่าเด็กไม่ค่อยดิ้น อืม อืม อืม
ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ หมอให้น้ำเกลือแล้วกลับบ้าน อ่าต่อมาภรรยามีไข้อ่อนๆ ก็ไปพบหมออีกครั้งหนึ่งที่คลินิก หมอก็ให้ยาแก้ไข้มากินอีก แต่กินครั้งนี้เนี่ยอาการไม่ดีขึ้น จนกระทั่งคืนวันที่หกกุมภาพันธ์มีอาการปวดท้อง ก็เอ๋อ ยังกลับบ้านเนาะ ลยตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์อีก
มากินยาแก้ไข้มากินอีกอาการก็ไม่ดีขึ้นอีก จนกระทั่งคืนวันที่หกกุมภาพันธ์ ยี่สิบ แปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้าวัน เก้าวัน อืม หกกุมภาโอ้โห อาทิตย์ใช่อาทิตย์กษัตริย์
แล้วหลังจากนั้นก็เลยส่งตัวไปที่ศูนย์บุรีรำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผ่าตัดออกมาลูกตายแล้วหลายวัน
คือจริงๆแล้วมันต้องเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด มกราที่เห็นว่า เด็กไม่ดิ้นตรงนั้น ถูกต้อง
ข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าหมอที่คลินบอกว่าเด็กไม่ค่อยดิ้น

ส่งไปโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลใหญ่เช็คดีหรือเปล่าอ่า
ก็ต้องไปไล่ไทม์ไลน์ตรงนี้อันนี้เพื่อความเป็นธรรมของพ่อแม่ของของของคุณพ่อของพ่อของเด็กแล้วก็แม่ของผู้ตาย

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เห็นใจนะคะทางแพทย์ก็คงต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วเนาะ
ของสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยทางเขาก็บอกว่าเขาอยากจะเตือนบอกว่าเอ่ออะไรนะ
ถ้าเกิดว่าคุณแม่มือใหม่ใช่ไหมแต่อันนี้คือก็เป็น คนที่สองแล้ว ลูกคนที่สอง
นี่คือลูกคนที่สองแล้ว ใช่ เขาก็ยังรู้ทั้งเขามีรู้สึกเขารู้สึกว่าทำไมลูกไม่ดิ้น
เพราะแบบว่าแต่รู้สึกจากการที่สามีก็คือพ่อของเด็กสำรวจอาการบอกอาการให้ละเอียดนะคะแสดงว่าคือต้อง ตรวจแบบเหมือนต้องดูกันตลอดเวลา

พบหมออยู่บ่อย ๆเขารู้แล้วว่าตัวเองมี ใช่ แล้วก็รู้ว่ามีผื่นขึ้นมีอะไรคือเหมือนว่าแสดงว่าเหมือนเที่ยวไปโรงพยาบาลบ่อย ใช่ อืม อะ

ทำไมคะ สารเนี่ยถือว่าแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาติเป็นแหล่งมา เอาข้าวสาร เข้าสารเข้าสารคุณก็ใช้คำ

เธอโง่ขนาดนั้นเลยเหรอเธอ ไม่ไม่ไม่ไม่ ถามเอาถาม
ที่อะ อยู่ดีที่พูดมา อีกเรื่องหนึ่งคือข้าวสาร ลองพูดถนนปิดปุ๊บเดี๋ยวเขาเนี่ยถนนปิดปุ๊บ
ก็จะเล่นยาวถูกต้องไหมล่ะ จะเล่นจะเล่นคำว่าอะไร ถนน ถนน

เดี๋ยว เห็นไหมล่ะ ถนนอะไร
เดี๋ยวเล่นยาวเดิมสี่ปีผ่าน
แต่ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ คือวันนี้นะฮะที่ถนนข้าวสารเนี่ยเขาบอกเลยว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชน
เพราะตรงนั้นจริงแล้วเนี่ยมีทั้งวัดมีคนที่อาศัยอยู่ตรงนั้นเยอะ
เขาก็มีการประชุมนะร่วมกับสถานีตำรวจนครบานเขาบอกเอาละสิบห้าวันนี้ต้องปรับปรุงแก้ไขทั้งหมดเลย
หนึ่ง การเปิดเพลงหรือแสดงดนตรีเนี่ยควรเป็นหมายถึงว่าจะต้องเป็นอาคารมิดชิดแล้ว อืม

แล้วก็ผนังเนี่ยต้องทำจากวัสดุที่สามารถป้องกันเสียงดังได้ เพราะมันมีเรื่องของแรงสั่นสะเทือนไง
แล้วด้านหลังก็ยังมีคนอาศัยอยู่กันเยอะพอสมควร ใช่
แต่ที่จริงก็อยู่กันมานานแล้วเนอะ

กว่าขวบคุณหนุ่มเคยไปเที่ยวไหมเนี่ย ที่ไหน เคย เคยเข้าสารไหม

ไม่ไม่ได้บ่อยแต่เคยไป เอาคุณแม่เคยไปไหมแม่ ไป

ไปเที่ยวกันทุกอาทิตย์เลยอะ ไปกันหมดเลยอะ จริงๆแล้วก็บอกมัน หนูเห็นนะกระเทย
ถามฉันบ้างเหรอ สมัยรุ่นครูอ้วนมีไหม ขอโทษค่ะคุณถามค่ะ
คุณรุ่นไหนคะดิฉันไปนะคะ เห็นไหม
ไปไปในรุ่นที่
นั่นก็แบบดูนั่นเกินไป

สมัยก่อนเนี่ยสิ่งที่มันเป็นเนี่ยก็คืออาหารแถวนั้นอร่อยนะ สมัยก่อน ใช่ ถู พวกโรตีมัตตบะ
เขาเรียกว่าแกงเผ็ดหอยหอยหอยจุ๊บอะ
เมื่อก่อนมีหมอดูคนหนึ่งแม่นมาก
เป็นหมอดูไพ่ป๊อกสิบ เก้าบาทนั่งอยู่ตรง นั้นใช่ไหม

สมัยก่อนต้องไปทำอะไรรู้ไหมที่ตรงนั้นน่ะ
ต้องไปถักเปียเอ่อถักถักผม

ตอนนี้คือความดังเนี่ย
นั่นน่ะสิก็คือแบบมันก็ดังนะถ้าอย่างนั้นอะ
ตามเกินมาตรฐานสุขภาพคือห้ามเกินแปดสิบ
ใช่เขามีตะดึงตึ้งตึงตะดึงตึ้งตึง

ประกอบกิจการสถานที่จำหน่ายอาหาร
ที่มีพื้นที่ไม่เกินสองร้อยตารางเมตรจำนวนสามสิบห้ารายเนี่ย
โดนตีถึงหกรายเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็ต้องไปดู
จะประกาศว่าเอาละสิบห้าวันจะต้องปรับ
ปรุงแล้ว นับตั้งแต่วันที่ประกาศ นับจากวันไหนคะ

มดดำเพิ่งอ่านข่าวเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ

มุลามเรียกข้าวสารไม่มีถนนคุณก็ว่าเขา
พอเขาอ่านถนนเป็นถนนคุณก็ล้อเขาอีก

ฉันไม่เคยรู้จัก มดดำ

อาโมลาม อาโมลาม อาโมดำ

พี่มดดำก็คือพี่เอกชัยศรีวิชัย

คือเมื่อก่อนพี่พศอานนท์เขาชอบเอาชื่อคนดัง

เวลาออกรายการวิทยุอะไรคือด่าแหลกไง

จริงถ้าชื่อมันคือโมะดำ

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้

ต้องระมัดระวังเลยนะตอนนี้เขาบอก

พง

แล้วมันก็เรียกให้กลับบ้านทุกวันเลยทำเสียงยังไงแมว

เนี้ย

อยากได้เสียงจากอาโมลามอะ

มันร้องงั้นจริงๆแล้ว ตื่นเต้นอุ้ยตื่น เต้นแบบ ตา เนี่ย

นี่ก็แมวพูดได้หนุ่มแมวพูดได้มาฉันพูดได้ฟังสิเห็นไหมเนี่ยชัดเลย

ไม่น่าปรึกษาเลยสมัยก่อนจริง

ฉันควรปรึกษาคนอื่นจริง

นะคะ ตอนนี้ติดเชื้อไปแล้วนะคะ
ทั้งหมาทั้งแมวทั้งวัว
พาหะเนี่ยแนะนำเลยนะคะว่าต้องฉีดวัคซีนป้องกัน จากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคเก้าที่นครราชสีมาเปิดเผยบอกว่า
พิษสุนัขบ้าตอนนี้เนี่ยเพื่อการเฝ้าระมัดระวังนะคะโรคพิษสุนัขบ้า
เพราะว่าตอนนี้สัตว์ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าจากจำนวนสิบตัวอย่างพบที่บุรีรัมย์ห้าตัวอย่าง สุรินทร์บุรีรัมย์แล้วเหรอ
ใช่ สุรินทร์ห้าตัวอย่าง แล้วก็พบผู้สัมผัสพิษสุนัขบ้าทั้งสิ้นเลยนะคะ
สูงนะ เจ็ดสิบสี่ รายค่ะคุณ โดยพบที่สุรินทร์ หกสิบเจ็ด ราย บุรีรัมย์ เจ็ด ราย
ผู้สัมผัสโรคทุกรายได้รับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าครบแล้วก็พวกเราสบายใจได้นะคะ
แต่สำหรับโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเลยจากสัตว์สู่คนที่เกิดจากเชื้อไวรัสเรบีสนะคะ พบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยเฉพาะสุนัขค่ะ
เป็นที่รักของพวกเรานะพวกสุนัขทั้งหลายที่เราได้นอนเล่นกันอยู่ด้วยนะต้องต้องระมัดระวังนะคะ
ทุกปีต้องฉีดยานะฉีดยาพิษสุนัขบ้านะคะ แต่คนนี้หมาวัดหมาอะไรเยอะ
นั่นแหละเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าไปดูแลกัน เขามีแบบไปตามอสมงอสมใช่ไหม
ใช่ รองลงมาเนี่ยก็คือแมวและวัวค่ะ ปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอ
หากใครถูกสุนัขหรือแมวที่ติดเชื้อกัดเนี่ยต้องรีบเลยนะคะ
ล้างแผลด้วยสบู่แล้วก็รีบไปพบแพทย์ที่เร็วที่สุด
เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ คนเป็นอันตรายนะ อืม

เขาบอกพูดได้จริงจริง เอามาดูหน่อย อีกแล้วพูดได้อีกแล้ว
จะคุยว่าลูกเราร้องเพลงได้เลยจ่อย

ถ้าแมวพูดได้แล้วหมาหมากูว่าร้องร้องเพลงได้นี่

ไม่ไอ้ตรงนี้เราร้องนะไอ้ตรงนี้เราร้อง

เอาละค่ะดิฉันดังแล้ว
โอเค พักสักครู่ นะฮะเดี๋ยวกลับมานะครับปิดเบรกก่อน
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
นี่ได้แล้ว ฟังนะ

คืออันนี้เป็นที่แมวมดดำที่เขาร้อง
ใช่ ลองฟังดีดีนะเดี๋ยวขอฟังหน่อย

กลับบ้าน แต่เสียงแก่มากเลยนะแมวคุณอะ เนี่ย เมายา อยากกลับบ้านด้วยนะ เนี่ย มันผ่าตัดแล้วมันอย่างเงี้ย

เมายานะ
มีคำว่าเบื่ออยากกลับบ้าน

มันจะพูดไม่แล้วแมวมันจะพูดคำว่าเบื่อเป็นได้ยังไงคุณ

เบื่ออยากกลับบ้าน อะไรวะ แมวมันจะพูด

ได้ยินไหม

คือเอาตัวเองไปเก็บมาเลี้ยงแล้ว

ไม่ว่าหนุ่มทุกวันมันก็ยังอยู่
เสร็จแล้วปุ๊บคนถอยรถไปเหยียบเขา

มันคงจะเมายาสลบหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าตรงนี้คือเบื่ออย่าง
แมวก็ยังไม่ตายด้วยนะแมวแบบรอดตายมาบ่อยมากเลย
สุดยอดมากเลย เออเออเออ
วันนี้ช่วงนี้เหล่าดาราศิลปินหลายคนเนี่ยถูกแอบอ้างชื่อไปหลอกประชาชนเยอะ

หลอกคุยในเชิงชู้สาวหลอกลงทุนก็เยอะ

แอบอ้างนำไปโฆษณาในเชิงพาณิชย์ก็เยอะ

ล่าสุดแพร่แพร่นี่ก็จะมีพี่น้องสองคน

แพรพลอยแต่แพรเนี่ยเป็นผู้จัดการของหมากปรินเนี่ย
เขาโพสต์ไอจีระบุเลยว่าแจ้งเตือนเหตุหลอกลวงจากมิจฉาชีพบริษัท
ฮับทรัพย์จำกัดนะฮะแพร่และคุณหมากไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลที่
กำลังแอบอ้างเพื่อหลอกลวงผู้อื่นนะครับ
หากท่านใดพบเจอพฤติกรรมดังกล่าวโปรดอย่าหลงเชื่อ
และขอความร่วมมือในการแจ้งรีพอร์ตบัญชีที่มีพฤติกรรมในลักษณะนี้
เขาทำการบล็อกเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะฮะบริษัทของแพรและคุณหมากมีความห่วงใยทุกท่าน
และก็ไม่อยากให้ต้องโดนหลอกลวงจึงเรียนทุกท่านมาเพื่อทราบนะ
อันตรายจริงเมื่อวานสดร้อนเลยโทรศัพท์มาหาดิฉัน
ฉันก็ว่าดิฉันน่าจะคนที่ไม่ค่อยจะต้องโดนสิ่งเหล่านี้

ก็เมื่อวานแบบมีโทรศัพท์เข้ามา
บอกว่าโทรจากแกมมี่จะให้ไปแคสละคร
อยากเป็นดาราจังเลยแต่คุณจะต้องเสียค่าสมัครก่อนด้วยนะ
ก็จำเสียงคุณไม่ได้ จริงเหรอ? ไม่ได้ว่ะ

มันมีทุกรูปแบบเลยทุกวันนี้
แล้วเบอร์มันก็เดี๋ยวนี้มันไม่โชว์เบอร์ด้วย

ผมส่วนใหญ่จะเป็นหลังผมจะเป็นแบบโทรมาลงทุน

เหมือนกับคุณเหมือนกับ

บอกว่าเนี่ยบัตรเครดิตของคุณเนี่ยนะ

แล้วก็ภาษีคุณต้องรีบไปเคลียร์ภาษี

ระวัง พักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ

บ้าน แล้วค่ะ ค่ะ พบกันใหม่นะคะวันนี้พวกเราสวัสดีไปก่อนนะคะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป